เมื่อกี้หัวร้อนอันนี้ยังร้อนอยู่เหมือนกัน
ข่าวนี้โอ้โหเกิดขึ้นบนท้องถนน
ประเด็นคือมันมีเด็กเนี่ยเล็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องของเรื่องคือสาวคนหนึ่งเนี่ยเธอพาลูกสองคนนะคะ
จะไปเที่ยวห้างก็ไปโบกรถแท็กซี่ก็คงไม่มีอะไร
แล้วปรากฏว่าลูกเนี่ยขึ้นไปนั่งอยู่บนรถแล้ว
แล้วกำลังจะเก็บรถเข็นลูกอยู่ดีผู้ชายคนหนึ่งปรีเข้ามา
ซัดพี่แท็กซี่ค่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ มึงจอดแล้วมึงเปิดไฟไหม มึงเปิดไฟไหม มึงไม่เปิดไฟ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไม่ลงใครไปห้ามเขาหน่อยอะ
เนี่ยค่ะมีคนถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักช่วงบ่ายสามโมงเมื่อวาน
ที่ถนนรัชดาซอยสี่นะคะตรงห้วยขวางนั่นแหละ

พอเห็นคลิปก็มีการโทรไปพูดคุยกับคุณเพลิน
คุณเพลินเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่เรียกแท็กซี่คันนี้แหละค่ะ
เธอเล่าแบบนี้ว่าวันนั้นตัวเธอเนี่ยพาลูกสองคน
อายุยังน้อยอยู่เลยคนหนึ่งสองขวบอีกคนเจ็ดขวบ
มายืนโบกรถแท็กซี่ก็จะไปห้างพาลูกไปเที่ยว
จังหวะที่พี่แท็กซี่เนี่ยจอดก็เปิดไฟเลี้ยวมารับเธอนะ
ก็ให้ลูกสองคนขึ้นไปนั่งบนรถแล้วเธอก็กำลังจะเก็บรถเข็นค่ะ
อยู่ดีเธอบอกเธอตกใจมากมีผู้ชายคนนึงที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เข้ามาคือต่อยต่อยพี่คนขับแท็กซี่
คันที่เธอเรียกลักษณะคล้ายเหมือนกับคนเมา
เธอตกใจมากตอนนั้นจริงเธอก็พูดออกไปด้วยนะว่าให้หยุดให้
เพราะมันมีเด็กแล้วก็เลยอุ้มลูกคนเล็กออกมาก่อนค่ะ
พลเมืองดีมาช่วยอุ้มน้องอีกคนออกมาอีกโอ้โห
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุสามทุ่ม
เธอก็เลยไปค่ะไปที่สนห้วยขวาง
ก็จะไปแจ้งความแต่มันมีเรื่องที่เธอบอกว่าเสียความรู้สึก
เพราะเธอบอกพอไปแจ้งความ

ก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ตัดสินใจเอาคลิปเนี่ยโพสต์ลงโซเชียล
มีแบบผู้ชายคนนี้ค่ะเขาแบบเหมือนซ้อนมอเตอร์ไซค์มาค่ะ
แล้วเขาก็ด่าตั้งแต่อยู่บนรถมอไซค์แล้วนะคะ
แล้วเขาก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วเขาก็เข้ามาต่อว่าอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ด่าแล้วก็แบบทำร้ายแท็กซี่ค่ะ
หนูเข้าไปสอนอตอนสามทุ่มกว่าค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้มีคนแบบว่า มาแจ้งความ
หนูก็เลยอ้าวก็ไหนบอกว่ามีคนแบบโทรมาแจ้งแล้ว

หนูก็เลยบอกว่าแบบมันมีคนโทรมาแจ้งแล้วนะคะพี่
เขาก็แบบมันไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยแบบหนูก็เลยจะแจ้งความ

แล้วแบบต้องรอให้เกิดเหตุการณ์แบบสูญเสียก่อนเหรอ
ต้องให้เขาเอาแบบมีดมาแทงใช่ค่ะ
หนูก็แบบ หนูพูดไม่ออกเลยค่ะพี่แบบ
ก็เลยแบบหนูก็ไม่รู้ว่าตำรวจมีไว้ทำไม
ถ้าเกิดมันมีการสูญเสียจริง

ไม่ได้มีเรื่องเลยนะไม่รู้จักด้วย
แล้วเขาก็ไม่ได้ขับรถปาดหน้าใคร
พอเห็นผู้โดยสารที่เป็นน้องผู้หญิงคนนี้โบกรถ
ก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วแล้วก็เข้าไปทางซ้าย
อยู่ดีก็มาโดนทำร้ายนี่แหละค่ะ

แต่เป็นคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาอีกที
ตกใจครับแต่ก็พยายามประคองสติ
เราไม่ไม่ต่อสู้เขาก็คือเขาอยากทำอะไรก็คือให้เขาทำไป
ครับ ไม่ครับ เจอแบบนี้บ่อยไหมคะพี่

ถ้าเราขับรถแบบ ไม่ประมาท
หรือว่าขับรถดีแล้วก็คอยระวังมันก็

ไม่ได้ขับแบบปาดหน้าหรือเฉียว ไม่ไม่ไม่

แต่เขามาจากไหนไม่รู้มาถึงก็ปุ๊บ

ไม่เคยแบบมีเรื่องอะไรเรื่องราวอะไรกันเลย

แต่ก็เสียใจกับน้องผู้หญิงกับลูกเขาครับ

เพราะบางทีมันซึ่งหน้าเราช่วยเหลืออะไร

เขาก็เล่าว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้คล้ายคนอาการคุ้มข้างอะค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหเล่นตามต่อยไม่หยุดเลย
พี่แท็กซี่พยายามขับรถออกไปจากตรงนั้นแล้ว

ติดต่อให้คนขับรถแท็กซี่มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
แล้วก็ติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะคะ
เรื่องที่ไม่รับแจ้งความจากผู้หญิงคุณเพลิน
เขาบอกว่าก็คุณเพลินไม่ใช่ผู้เสียหาย
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของคดีความยังไง
ก็จะต้องเรียกมาสอบปากคำแน่นอนค่ะ
ก็ในฐานะพยานผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ประมาณอย่างนั้น